คุณผู้ชมครับเราจะฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้าไปด้วยกันนะครับ
กิจกรรมที่ทางไทยรัฐทีวีของเราจัดให้และทำกันตลอดยาวนานเลยนะครับ
ก็คือการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
เอาล่ะร้านวันนี้ที่จะแนะนำเอาใจคนที่ชอบทานเมนูแซ่บกันหน่อย
บดูชื่อสิ

กุ้งดองน้ำปลากวนอันนี้ชอบมาก

หอยนังรมสดยำผลไม้ทรงเครื่อง
และน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
เริ่มต้นชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท

และที่สำคัญร้านนี้เขาคัดวัตถุดิบสด
ตัวใหญ่คุณดูกุ้งเนี่ยกุ้งอบ

รับรองว่าฟินมาก

ขึ้นให้หน้าจอนี้ได้เลยหรือว่าถ่ายภาพเก็บไว้นะจ๊ะ

ผมย้ำตรงนี้ไปให้ถูกเพจของเรานะ
ไทยรัฐทีวีของเราเข้าไปดูแล้วคุณจะได้รู้ได้เห็นอีกหลายร้านเลย
หรือคุณอยากจะฝากร้านคุณก็ส่งภาพไป
ภาพคลิปวิดีโอก็ได้สักหนึ่งนาที
ชื่อรายละเอียดสินค้าบอกให้ครบราคาด้วยก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ
เราจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้าแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดนะคุณผู้ชม
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน